มาดูเรื่องราวดีทางการศึกษากันบ้างนะคะ
โดยสองสมาคมมิตรภาพกัมพูชาแล้วก็ไทย
มีการจัดงานให้กับน้องนักเรียนกัมพูชา

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
สมเด็จพิชัยเสนาเตียบันรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา
ในฐานะนายกสมาคมมิตรภาพกัมพูชาไทย

นายกสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชา
ก็ได้ร่วมกันจัดงานเลี้ยงขอบคุณคณาจารย์
จาก สี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยของประเทศไทยนะคะ
รวมถึงแสดงความยินดีกับนักเรียนชาวกัมพูชา

สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

แล้วก็จะเดินทางกลับไปทำงานที่ประเทศกัมพูชานะคะ
โรงแรมโซฟิเทลพนมเปญโภคีธรา
กรุงพนมเป็นราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ
ขณะที่ในงานก็มีการบรรยายพิเศษ
หัวข้อพุทธพลิกสุวรรณภูมิ
จากดรสุภาชัย วีรผู้ชง
อุปนายกสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชา
และเลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย

ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศเลยนะคะ

ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานการก่อสร้างวิทยาลัยกำปงเชอเตียว
ที่จังหวัดกำปงธมราชอาณาจักรกัมพูชา

แล้วก็เป็นการแสดงความสัมพันธ์อันดี

ค่ะ โดยเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา

ที่เปิดสอนทั้งสายสามัญและสายอาชีวศึกษา
เปิดการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน

สถาบันเทคโนโลยีกำปงเจอเตียว

การก่อสร้างสถาบันเทคโนโลยีกัมปงสเปอร์

เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา
พร้อมกันนี้ยังได้พระราชทาน
ทุนการศึกษาแก่ครูและนักเรียน

ปัจจุบันมีนักเรียนทุนพระราชทาน
สำเร็จการศึกษาในระดับต่าง
รวมแล้ว เจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน

ตัวแทนจาก สี่สิบสี่ มหาวิทยาลัยชื่อดัง

ได้เริ่มคัดเลือกนักเรียนชาวกัมพูชา

ศึกษาต่อในประเทศไทยด้วย